ข่าวแรกนะคะก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของพี่ชาคริตแย้มนามนะคะ
อย่างที่นำเสนอข่าวไปเมื่อวานนี้นะคะ
คุณแม่สมรักค่ะก็เสียชีวิตนะคะด้วยวัยเจ็ดสิบเจ็ดปีค่ะ

ด้วยโรคเส้นเลือดในสมองตีบ

จนอาการซุดค่ะแล้วก็เสียชีวิตอย่างสงบนั่นเองค่ะ

เขาก็มาอยู่ได้ในอนาคตก็คงเป็นหลังที่เราจะเข้าไปอยู่
เราก็คงเดินขึ้นลงบันไดไม่ไหวแล้วอะไรอย่างนี้

คือเมื่อวานนี้นะคะก็มีศิลปินดาราหลายท่านเนี่ยค่ะมาร่วมไว้อะไรนะคะก็
พิธีสวดอภิษฐรรมศพจะมีแค่สามวัน
คือพี่ชาคริสบอกว่าไม่อยากจะยื้อดวงวิญญาณแม่ไว้นานนะคะ
แล้วก็จะชาปนกิจศพในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนั่นเองค่ะ
นะคะก็ไปกันได้ค่ะที่วัดยางพระรามหลวงนะคะอยู่อ่อนนุษย์นั่นเองค่ะ

คือพี่คริสบอกว่าคุณแม่สมรักเนี่ยชอบสีม่วงมากแล้วก็ชอบนกยูง
ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายมาโดยตลอดนะคะ
ก็เลยอยากจะจัดให้คุณแม่นะคะเป็นการส่งท้ายส่งดวงวิญญาณขึ้นสวรรค์นั่นเองค่ะ
ส่วนเมื่อสักครู่ที่ให้สัมภาษณ์คืออัฐิเนี่ยจะเก็บไว้ที่สวน
นะคะแล้วก็ให้แม่ซึ่งอาการดีขึ้นแล้วนะคะมาอยู่ด้วยนะคะ

พี่ชาคริสเองก็เป็นลูกกระตันยูคนหนึ่งนะคะ
ดูแลคุณแม่ได้ดีมากเลยทีเดียวก็เป็นกำลัง